ไปดูสถานการณ์ที่ตอนนี้ก็ต้องบอกไม่ปกติเพราะฝนตกหนักจริงๆ
เฝ้าระวังกันเป็นพิเศษเลยค่ะน้ำป่าไหลท่วมเมืองเชียงใหม่
คุณผู้ชมค่ะเมื่อช่วงเช้าค่ะทะลักท่วมบ้านเรือนแล้วก็หอพักนักศึกษาด้วยค่ะ
คุณผู้ชมจำได้ไหมตรงจุดไหนนี่คือกาดต้นพยอมคุณผู้ชมที่เชียงใหม่นะคะ
ใครเคย ไป คือตอนนี้ไม่เป็นถนนแล้วอะน้ำไหลท่วมไปทั่วเลยค่ะ โอ้โห ท่วมแบบนี้เลยเหรอ
นี่เป็นภาพที่คุณผู้ชมทางบ้านส่งมาให้เรานะคะ เชียงใหม่เมื่อเช้าเจอฝนตกหนักน้ำท่วมสูง

ต้องเข็นลุยน้ำกันแบบในภาพนี่แหละค่ะ ตอนเช้ามืดเนี่ยฝนตกหนักทั่วทั้งเมืองนะคะเชียงใหม่
น้ำท่วมขังบนพื้นผิวถนนกว่า สิบ จุด แล้วบางจุดก็ท่วมสูงกว่า สามสิบถึงสี่สิบ เซนอะ
เป็นฟุตนะคะรถมอเตอร์ไซค์ก็ไปยากเลยค่ะการจราจรติดขัดเพราะว่า
แมวเช้าวันศุกร์ก็ยังต้องไปโรงเรียนกันอยู่นะคะเด็กๆผู้ปกครองก็ต้องไปส่งลูกหลานกัน
แล้วก็พบว่าน้ำก็ยังท่วมขังตามบ้านเรือนประชาชนในหลายพื้นที่ทีเดียวค่ะ
รองผู้กำกับการกลุ่มงานจราจรตำรวจภูธรเชียงใหม่พันตำรวจโทสุภชัยจันทราค่ะ
บอกว่าภาพรวมตอนเช้าเนี่ยรถติดสะสมหลายจุดเลย
หนักที่สุดก็คือสี่แยก กาดต้นพยอมนะคะเพราะว่าใกล้ดอยสุเทพ
ตรงนั้นเนี่ยจะมีน้ำป่าไหลหลากลงมาตามคลองก็เอ่อล้นเข้ามาท่วมถนนค่ะ
โอ้โห นี่ค่ะ สภาพเชียงใหม่เมื่อเช้านี้นะคะ ฝนเนี่ยตกหนักต่อเนื่องนาน สอง ชั่วโมง
น้ำในอ่างเก็บน้ำที่อยู่เหนือวัดอุโมงก็ล้นไหลทะลักท่วมบ้านเรือนประชาชนด้วยนะคะ
รวมถึงนี่ค่ะโอ้นี่เห็นเบาะมอเตอร์ไซค์ไหมคะ
คุณผู้ชมท่วมมอเตอร์ไซค์มิดแบบเนี้ย
เนี่ยค่ะที่โดนด้วยก็คือหอพักนักศึกษานะคะ
โดนท่วมอยู่ห้าห้องข้าวของเก็บไม่ทันค่ะ
เพราะว่าสูงประมาณห้าสิบถึงหกสิบเซนนะคะ
สองฟุตอะคุณผู้ชมนักศึกษากำลังนอนหลับอยู่
ก็แตกตื่นต้องหนีกันนะคะจนไม่สามารถที่จะเก็บข้าวของได้ทัน
นี่ดูช่วงน้ำลดครับเนี่ยค่ะสักช่วงสายสายระดับน้ำก็ลดลงนะคะ
ก็ต้องกลับเข้าหอพักแล้วช่วยกันทำความสะอาดเก็บกวาดห้องพักแบบนี้ค่ะ
แต่เมื่อกี้นี่รถมอเตอร์ไซค์น้ำวูบเดียวก็เสียหายไปหลายคันนะคะ
นี่คือสภาพหลังจากน้ำลดค่ะ
ระดับน้ำในคลองหลังหอพักก็ต้องเร่งระบายน้ำเลยนะคะ